คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ผู้ชายคนนึงนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยเป็นลูกชายยายจุก

แล้วก็ทำทีเป็นหยิบโทรศัพท์มือถือมาว่าเออจะซื้อของซื้ออะไร
แต่เจ้าของร้านเขาไหวตัวทันว่ามิจฉาชีพแน่
ลูกยายจุกเหรอ ลูกยายจุกเขาก็งงยายจุกไหนเนาะ
มาบอกเป็นลูกยายจุกนะ ลูกยายจุกเออดี
เจ้าของเขาไหวตัวเขารู้ทันไอ้แต่คนนี้ก็หนีไปค่ะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ชายคนนี้นะคะ
อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบใส่หมวกกันน็อกสีขาว
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงหมายเลขทะเบียน
กไก่สรศรีคอควายห้าหกเจ็ดฉะเชิงเศร้า
จอดหน้าร้านเนี่ยค่ะเป็นร้านค้าริมถนนจรรยานนท์

แล้วก็เดินไปหาเจ้าของร้านเลยนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่านางมาริสาวานิชพงศ์พิเชษอายุห้าสิบแปดปี
ผู้ชายคนนี้ที่ใส่หมวกกันน็อกลงมาบอกว่าเนี่ยลูกยายจุก
เจ้าของบ่อปลาเดี๋ยวซื้อของไปเลี้ยงคนงานหน่อย
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำทีเป็นคุยกับปลายสาย
สั่งเหล้าสั่งโซดาโอ้โหนี่เจ้าของร้านเดินเข้าไปในร้าน
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคนรู้จักอืม
ว่านี่นี่มันลูกชายยายจุกจริงป่ะเนี่ย เอ๊ะลูกชายยายจุกมันหน้าตาแบบนี้เหรอ
มันยังไงเนี่ยหน้าตาก็ไม่เห็นใส่หมวกกันน็อกเดินมาไง
ผู้ชายคนนี้ไหวตัวทันอืมรู้ว่าเจ้าของร้านเขาไหวตัวว่าเออ
ไม่ใช่ลูกยายจุกแน่มันหนีเลยค่ะ ไปเลย ไปเลยเหรอ
ทำทีมาสั่งเหล้าสั่งโซดาเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีร้านหลายร้านเลยค่ะที่ถูกหลอกคล้ายกันแบบนี้ไง
อืมเขาก็เลยต้องเอกใจเอาไว้ก่อนคนร้ายก็พฤติกรรมแบบนี้เลย
ทำทีเป็นสั่งของอ้างเป็นลูกหลานคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้
ออกป่ะแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอาของไปก่อนจ่ายทีหลังได้ไหม
ร้านไหนหลงเชื่อก็ถูกหลอกไปเลย บาง ร้านอะ อื ม
หลอกยืมเงินไปพันสองพันแล้วก็หายไปเลยอะค่ะครับ
มันก็จอดรถปุ๊บมันบอกสวัสดีป้า
เออเมื่อเช้าผมมายังไม่เจอป้าเลย
บอกว่าอยู่ร้านป้าแล้วนะจะแม่จะเอาอะไรบ้างให้บอกเลย
แล้วมันก็บอกมันก็พูดอย่างเดียวเลยเอาเหล้าสองกลมเอาโซดาเอาน้ำแข็งเอาโค้ก
พอรู้เป็นลูกยายจุกปุ๊บก็เลยรีบเดินไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรไปบอกคนรู้จัก
ว่าให้ออกมาดูซิว่าใช่ลูกยายจุกหรือเปล่า
แล้วคนพอมันรู้สึกว่าเราเนี่ยกดโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็เลยไปก่อนมันบอกเดี๋ยวมาใหม่
แล้วคนแถวนี้โดนเยอะไหม คนแถวนี้โดนกันเยอะแล้วโดนกันหลายเจ้าแล้ว
คือก็จะบอกว่ามาสั่งของแล้วก็เอาเอาเงินมา เออมาสั่งของแล้วก็จะเอาเงินไป
สั่งสั่งสั่งเสร็จแล้วก็บอกว่าขอยืมเงินก่อนนะรถยางแตกอยู่
เอาเงินไปปาดยางก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาของนะ
นักข่าวของเรานะคะเป็นนักข่าวประจำจังหวัดฉะเชิงเซานี่แหละ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ

อ๋อเออหนูเข้าไปหนูจะเอาไอ้นี่จะหนูจะเอาขวดมาเปลี่ยนหนูไปนู่นไปรับแม่แล้วเดี๋ยวหนูเอาขวดโซดามา แล้วป้าหนูเห็นป้าบอกว่ามีขวดโซดาเปลี่ยนหนูก็เลยมา ฮะ เนี่ยอยู่ฝั่งวัดนะครับ หนูไม่ได้มาทำอะไรหรอก บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน เอาให้ดีนะ นี่ไง หนี หนูอะหนูอะ

นักข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเพิ่มค่ะ

เขาก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาหลายปีแล้วนะ

แต่เจ้าหน้าที่ยังจับตัวไม่ได้

แต่เรายังไงดีอะ ก็ไม่ได้มีอำนาจ
ถูกต้องก็ต้องแจ้งตำรวจต่อไงทีนี้ก็เลยต้องฝากเตือนว่าเจ้าของร้านค้าต้องระวังนะคะ
แล้วก็แจ้งเบาะแสกับตำรวจนะคะ
ก็บอกบ้านนี่ว่าบ้านอยู่ตรงข้ามไม่รู้บ้านจริงหรือเปล่า
พวกนี้มันก็บอกไปเรื่อยอะใช่ไหม แต่ว่าเห็นหน้าขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
ชัด อืม ค่ะ ตำรวจ ก็ รู้หมดอะ ไปอยู่ตรอกซอกซอยไหน วันๆก็คงจะใช้วิธีแบบนี้
นั่นน่ะสิ ก็หากินไปเรื่อยใครหลงเชื่อก็ ศูนย์ของไป ค่ะ
แต่นักข่าวเราไวนะตามไปจนเจอแล้วนี่ยังตามต่อนะ